พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดบุรีรำกันหน่อยนะคะ

ดิฉันเคยไปทำกิจกรรมไปถ่าย รายการ คุณไม่ง่ายนะ เดินในเดินในเดินในเขาเรียกว่าอะไรโคลน ไม่ง่าย อยาก มาก เพราะว่ามัน เป็นกิจกรรมโคลน
เลยคุณผู้ชมถ้าใครที่เคยไม่เคยทำบอกตรงนี้ไม่ง่ายจริงๆแต่นี่เขาแข่งกันคนที่เขาทำกันจนเชี่ยวชาญเนี่ยนะคะแบ่งกันออกเป็นทีมด้วยเพราะว่า
เขาบอกว่าหวังที่จะพลิกฟื้นประเพณีลงแขก

ที่เห็นนี่คือที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเขาร่วมกันกับชุมชนต่างๆเนี่ยจัดการแข่งขันดำนาขึ้นที่แปลงนาสาธิตบ้านโคกเมืองที่หมู่เก้าตำบลจระเข้มากตรงนี้เขาเป็นพื้นที่เพาะปลูกข้าวหอมมะลิดินภูเขาไฟ แบ่งการแข่งขันออกมาเป็นห้าทีมทีมละสี่คน
แข่งดำนาค่ะลักษณะเนี่ยคล้ายกับการวิ่งเปรี้ยวเลย
คือคนแรกปักดำเสร็จปุ๊บต้องรีบวิ่งมาแตะมือคนที่สอง
คนที่สามคนที่สี่สลับกันไปเรื่อย
จนข้าวเนี่ยยาวไปถึงคันนาอีกฝั่งหนึ่ง
ทีมไหนถึงก่อนก็จะเป็นทีมที่ชนะไปค่ะ

ชาวนาที่เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยโอ้โห

ชาวบ้านเกษตรกรหลายคนก็มาร่วมรุ้นร่วมเชียร์กันอย่างสนุกสนานเฮฮานี่แหละกองเชียร์
เขาบอกว่ายากตรงถอยหลังนี่แหละ
แล้วเดินแบบตุ๊บปัดตุ๊บเป๋แล้วต้องถอยหลังด้วย

ซึ่งผู้เข้าแข่งขันเองเขาบอกว่า
แหม่กองเชียร์มันมันกว่ากองดำเหลือเกิน
พอเปิดเพลงฟังไปแล้วมันก็อดไม่ได้

คือเรื่องของเรื่องเต้นจนเหนื่อยแล้วอย่าลืมไปช่วยดำนะมีการ
ใช่คือเขาโชว์ลีลายกย้ายกันโอ้โห
สนุกสนานทั้งคนดำทั้งคนเชียร์
โดยการแข่งขันดำนาครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นการอนุรักษ์สืบสารประเพณีลงแขกดำนา
ถือเป็นวิถีชีวิตการทำนาแบบดั้งเดิมนะคะที่ต้องพึ่งพาอาศัยกัน
และกำลังจะหายไปตามการเวลาแล้วค่ะ
รวมถึงการแข่งขันนี้เนี่ยลดภาระค่าใช้จ่ายในการจ้างงานไงคุณ

และเป็นการสร้างความสามัคคีในชุมชนด้วย

เต็มนาสรุปเรียบร้อย ไม่ต้อง จ้างไงสบาย ค่ะ ไม่ต้องจ้างไง สบาย สนุกด้วย
ไหมคนทำก็สนุก สามัคคีอะเป็นมองเป็นเรื่องของการสร้างความ